น้องเจนนี่นะคะได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ

อัปเดตนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องทำงานหนักมากนะคะ

เพราะว่าส่วนหนึ่งนะวันนี้ต้องดูแลคุณแม่นะคะ

ถูกต้องนะคะคุณแม่ป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
ซึ่งอัปเดตล่าสุดเนี่ยค่ะคุณแม่เข้าคีโมสองเข็มแล้วนะคะ
แล้วก็ได้รับข่าวดีค่ะนะคะคุณหมอเนี่ยแง้มนะคะบอกว่า
จะหายแน่นอน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แม้ตอนนี้ต้องโกนผมออกนะคะแต่ว่าคุณแม่ก็ใจสู้
คือพูดตรงคุณแม่ไม่ได้ห่วงสวยอะไรนะคะ
ห่วงอยากสุขภาพแข็งแรง อยากอยู่กับลูกไปนานๆ
ต้องนะคะอยากดูแลครอบครัวกันไปนานค่ะ
น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกันเลยค่ะ
ครั้งแรกก็แย่หนักมากค่ะแต่ว่าครั้งต่อไปก็เหมือนคุณแม่สู้แล้วก็ชินแล้ว
ผมคือมันล่วงไม่เยอะหรอกแต่คุณแม่แกเป็นคนที่แกรับอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้

หนูกับวิลลี่ก็สร้างกำลังใจให้แม่ทุกวัน

ที่สำคัญแม่เองก็สร้างกำลังใจให้หนูกับน้องเหมือนกัน
หมอบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หายแน่นอนค่ะ

นั่นพิสูจน์ว่ากำลังใจสำคัญเส
ใช่สำคัญมากโดยเฉพาะกำลังใจจากคนรักคนในครอบครัว

กำลังใจจากบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ